ผมจะพาไปต่อที่ครับภาคเหนือดีกว่านะฮะ ครับ อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้นะครับคนหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพกันเยอะ

พืชส่วนใหญ่เกี่ยวกับสุขภาพ

ครับ ถ้าบอกว่าภาพมุมสูงนะครับ

เชื่อหรือไม่ครับภาพสูงแบบนี้แหละครับ
มีข้างในเยอะนะครับ

ที่จุดนี้คือดอยแม่แจ๋มนะครับ
ที่นู่นแหละครับที่จังหวัดลำปาง
เขาบอกว่าไม่ใช่พืชตระกูลถั่วแต่ว่าเขาบอกว่าคล้ายถั่ว
คือไม่เคยเห็นตอนที่มันอยู่ที่ต้นแบบนี้นะ
เคยเห็นแต่ที่ขายแล้วแล้วเอามากินแล้วเนี่ย
รายได้ต่อเดือนนะครับแปรรูปขายนะครับ

แสนบาทต่อเดือน โอ้ต่อเดือนเหรอฮะ

พื้นที่ของพี่เขาหนึ่งร้อยไร่บนยอดเขาสูง
อยแม่แจ๋มตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปาน
ปลูกเป็นสวนผสมทั้งต้นท้อต้นกาแฟต้นเชอรี่
และก็อื่นอีกมากมายหลากหลายชนิด
นี่ครับมีการกระเทาะเปลือกออกก่อนนะครับ
พื้นที่บริเวณนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร
และมีสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี
ลุงสุวรรณมูลคำดีเจ้าของสวนวัย หกสิบเจ็ด ปี
พาทีมข่าวลงพื้นที่ทันทีครับ

แล้วก็เล่าว่านี่นะน้องนะ

เฉลี่ยราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทครับ ครับ

ต้องไปดูว่าวิธีการปลูกของพี่เขานะครับมีวิธีการยังไงครับ

เกตครับ คือว่ามัน มาทำเป็นเกตครับ
ทำแพ็คกิ้งแพ็คอย่างเป็นเกรดครับ
ขายเป็นเกรดมันก็รสชาติมันมันฮะ มันแต่มันอากาศ อยู่ที่สูงด้วยอากาศ
เย็นนะครับมันมีรถมันนะถ้า
คนไหนไหนมาแอวที่นี่ก็ อยากให้มาชิมแมคคาเดเมียที่บ้านนี้มันรสชาติ
ชวนแขกที่ที่อื่นมา
วันก็ยังบอกอีกว่าจุดเด่นของแมคคาเดเมียของดอยแม่แจ่มมีรสชาติอร่อยมาก
ซึ่งก็ได้รับการได้รับความสนใจและขายดี

กระเทาะลูกออกมาแบบนี้แหละครับสวยงามยิ่งนักแล้วก็น่ากินน่ากิน
โดยถั่วเมล็ดแห้งสามารถนำไปเป็นส่วนผสมต่างในอาหารมากมายอย่างเช่น
เค้กและสลัดเพื่อสุขภาพ
ยังมีสรรพคุณอีกมากมายเช่นช่วยป้องกันโรคหัวใจป้องกันโรคมะเร็ง
ป้องกันกระดูกแข็งแรงบำรุงประสาทและสมองให้แข็งแรง
รวมทั้งบำรุงเลือดอีกด้วยนะครับ
พื้นที่นี้นะครับผมดูแล้วนะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เมตรนะครับ
น่าจะเป็น พันธุ์เชียงใหม่เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เพราะว่ามัน มีสองสายพันธุ์ที่เข้ามาจากครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ
แล้วก็มีสหรัฐอเมริกาหนุ่มสหรัฐอเมริกานะครับนำไมปลูกที่ฮาไวน์ต่อ อ่าฮะ
คนไทยก็ไปเที่ยวฮาไวน์ก็มาปลูกต่ออีกนะครับ
เข้ามาในประเทศไทยเมื่อนุ่นหลายปีแล้วนะครับก็สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับ
ไหลมาเรื่อยนะครับได้รับความสนใจ
และที่สำคัญที่สุด นะครับย้ำอีกรอบว่าสุขภาพจริงๆครับ
นะครับกินเป็นเม็ดเฉยก็ยังได้ ราคาแพงมาก

ใช่คุณแล้วเวลาที่แบบเอามาอบเกลือนะมันเค็มหน่อย

นะฮะ คุณผู้ชม ใช่ค่ะเดี๋ยวนิดนึง
หนึ่งก่อนเมื่อกี้วันพืชมงคลนะครับ
ก็คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ
แล้วก็ทางรัฐบาลเองก็มีการประกาศจัดงาน
ในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ
กระทรวงเกษตรและสกรก็จะเปิดเผยรายละเอียด
ในเรื่องของการจัดงานด้วยนะครับ
ซึ่งปีนี้ปฏิทินหลวงก็กำหนดวันพระราชพิธี

ก็ประกอบด้วยสองพระราชพิธีที่สำคัญ

มูลใน หนังสือพิมพ์ไม่ตรงกันใน ปฏิทินอะฮะอืมๆ
เว็บไซต์บางเว็บบอกไม่ตรงกันย้ำ สิบสี่ พฤษภาคม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
อาทิตย์ที่สิบสามวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับ
ประชาชนที่ต้องไปทุกปี

น้องเกษตรกรต้องไปทุกปีท้องสนามหลวงครับ

ไปไกลไปทีนึงได้มาสองสามเม็ด

หัวที่นอนหิ้งบูชาเลยครับ